สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สภาพอากาศในช่วงนี้ต้องยอมใจจริงๆ
เรียกได้ว่าร้อนละลายนะคะร้อนกันทั่วทุกภูมิภาค
เราพบว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นภูมิภาคที่อากาศร้อนคลองแชมป์นะคะ

สภาพอากาศอุณหภูมิแต่ สี่สิบเอ็ด องศากับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ
เกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
แต่หลังจากกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจะมีฝนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนจัด สี่สิบ องศา
มีฝนเล็กน้อยนะคะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
เน้นตกบริเวณพื้นที่ใกล้ทะเลคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีเมฆบางส่วน
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่คลื่นสูงหนึ่งเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
กลางวันอากาศร้อน สามสิบเก้า องศากับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อย อดทนรอฝนกลุ่มใหญ่เข้ามาดับร้อนช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ How are you coping with the heat? The northern region is still the hottest area in the country before the thunderstorm will come back again.